คุณผู้ชมฮะเรามาดู ช่วงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมาคือเมื่อวานนี้

เลือกตั้งนายกอบจแล้วก็สอบจนะฮะถือว่าเป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นที่สำคัญมาก
ในการถ่วงดุลเรื่องของอำนาจทางรัฐสภาอะไรเขา
เพราะว่าเรื่องนี้มีทั้งบางพื้นที่ที่คนไปเลือกตั้งน้อย
อาจจะติดเรื่องโควิดหรือไม่สนใจการเมืองท้องถิ่น
อย่างที่สมุทรสาครคือมีเรื่องโควิดคนก็เลยไปใช้สิทธิ์น้อย
หรือบางพื้นที่คนคึกคักบางพื้นที่ล้มช้างล้มแชมป์ได้นะฮะ
เราไปตรวจสอบหลายพื้นที่กันอย่างที่เชียงใหม่
เชียงใหม่เนี่ยนะครับสวกองสวกองแถลงแล้วนะฮะ
ประกาศชัยชนะเพราะได้รับเสียงสนับสนุน สามแสนหนึ่งหมื่น เสียงมาเป็นอันดับหนึ่ง
ส่วนอดีตนายกอบจสองสมัยอย่างนายบุญเลิศบุรณุปกรณ์เนี่ย
ได้รับเสียงสนับสนุนน้อยกว่าคือ สองแสนหกหมื่น เสียงมาเป็นอันดับสอง
ทำให้สวกองหรือนายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนะฮะมีคะแนนทิ้งห่างนะครับ
แล้วก็ได้รับการเลือกไปไปเป็นนายกอบจเชียงใหม่นะครับ
จากนั้นในส่วนของนายพิชัยหรือสวก๊องเนี่ยนะฮะได้ขอบคุณ ทุกคะแนนที่เลือกให้เขามาดำรงตำแหน่ง
โดยบอกว่าตัวผมเองและทีมงานตั้งใจทำงานเพื่อประโยชน์ของชาวเชียงใหม่
ถามว่า อดีตนายกอบจสองสมัยอย่างนายบุญเลิศเนี่ยโกรธไหม
เพราะเป็นคู่แข่งทางการเมืองมาตลอดแล้วก็ครองตำแหน่งมาสองสมัยแล้วนะฮะ
ก็บอกว่าไม่เป็นไร เราก็ถือว่าแพ้ในเกม ยืนยันยังเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม
จบไปก็ไม่มีอะไรติดค้างนะครับ
สมุทรปราการคุณอ้าวแน่นอนนะฮะคุณตู่นันทิดาแก้วบัวสายนะครับ
ก็ชนะคู่แข่งคนสำคัญก็คือนายทัชชัยเมตโตนักธุรกิจเจ้าของบริษัทเทรดดิ้ง
เกี่ยวกับอะไหล่เครื่องจักร ซึ่งอยู่ในคณะก้าวหน้าของนายธนทร
นะครับก็คุณตู่นันทิดาเนี่ยก็ชนะไปด้วยคะแนน สามแสนสี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่ คะแนนนะครับ
หากคุณตู่นันทิดาได้รับการรับรองจากกกตก็จะถือว่าเป็นนายกอบจหญิงคนแรกของสมุทรปราการ
พื้นที่นี้ก็เข้มข้นนะร้อนแรงเหมือนกัน อีก พื้นที่เข้มข้นคุณปทุมธานีถูก ต้องค่ะ
ใช่ที่ปฐุมธานีเนี่ยนะคะตอนนี้ผลคะแนนเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการเนี่ย
พลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่างหรือว่าบิ๊กแจ๊สเนี่ยชนะแชมป์สี่สมัย
ได้ สองแสนห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า คะแนน ส่วนนายชาญพวงเพชรเนี่ยนะคะ ก็ได้ สองแสนสองหมื่นสองพันสองร้อยสิบเอ็ด คะแนน
ห่างกันอยู่ สามหมื่น กว่าคะแนน ส่วนนางสาวกันนิกานาคอินก็ได้ แปดพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด คะแนน

ทีนี้ตอนที่รู้ว่าบิ๊กแจ๊สเนี่ยชนะการเลือกตั้งโอ้โหคือคนก็ชัยโยกันใหญ่เลยนะคะครับ
ด้านพลตำรวจโทคำรณวิทย์คำรณวิทย์เนี่ยก็ได้กล่าวขอบคุณชาวปทุมธานีที่ทุ่มเทคะแนนให้
แล้วก็บอกว่าสัญญานะว่าจะพัฒนาจังหวัดปทุมให้ได้ตามนโยบายที่มีการหาเสียงเอาไว้ก่อนหน้านี้ อ่า
มีการฉลองกันแล้วนะฮะส่วนภาคใต้ที่นครศรีธรรมราชนะครับ
ขับเคี่ยวกันเองของคนจากพรรคประชาธิปัตย์นะครับก็อดีตนายกอบจอย่างนางกนกพรเดชเดโชนะครับ
ซึ่งเป็นภริยาของอดีตนายกและยังเป็นแม่ของนายชัยชนะสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์
ได้ ห้าหมื่น กว่าคะแนน ขณะที่นายอนันต์ทองอุ่นทีมทิศทางใหม่นครศรีได้ไป สองหมื่น กว่าคะแนนนะครับ
ส่วนที่เชียงรายนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นศึกคนกันเองเหมือนกันนะฮะเพราะว่านางอธิตาธรวันชัยธนวงศ์
หรือว่าสจนก ผู้สมัครในนามอิสระ ลูกสาวของนายสมบูรณ์วันชัยธนวงศ์อดีตสสพรรคเพื่อไทย มีคะแนนทิ้งขาดนะฮะทิ้งขาดคู่แข่งอย่างผู้สมัครผู้หญิงเหมือนกัน ก็คือนางสาววิสารดี เตชะธีรวัฒน์หรือว่าน้องยิ้ม ลูกสาวของนายวิสารเตชะธีรวัฒน์สสเชียงรายพรรคเพื่อไทยเห็นไหมมาจากพรรคเดียวกันเลยเพื่อไทยนะฮะพ่อเป็นสสพรรคเหมือนกันนะครับผลการนับคะแนน

ทีนี้ก็เลยทำให้นายวิทยาคุณปลื้มเนี่ยคว้าตำแหน่งนายกอบจชลบุรีอีกหนึ่งสมัยนะคะ
ครับไปที่ตำบลมหาชัยอำเภอเมืองสมุทรสาครนะฮะ
ในการเลือกตั้งนายกอบจกันนะครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
ก็คือผู้ว่าวีรศักดิ์วิจิตแสงสีบอกว่าประชาชนทุกคนให้ความร่วมมือด้วยดี
แม้ว่าจะมีสถานการณ์โควิดในจังหวัดเอง
แต่ว่าก็มีคนมาเลือกตั้งท้องถิ่นกันนะฮะ
ข้อมูลจากผู้มนวยการสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดสมุทรสาคร
ก็พบว่าก่อนการเลือกตั้งในครั้งนี้
กรกตจังหวัดตั้งเป้าไว้จะมีผู้ใช้สิทธิ์ เจ็ดสิบห้า
แต่ว่าพอเกิดโควิดสิบเก้าในพื้นที่
ก็มีผู้มาใช้สิทธิ์น้อยอยู่ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
สำหรับผลการนับคะแนนการเลือกตั้ง
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร
อย่างไม่เป็นทางการนะฮะผู้ได้คะแนนสูงสุด
ก็คือนายอุดมไกรวัฒนุสร
หรือว่าประหลัดแต่ผู้สมัครหมายเลข๓
จากทีมคนทำงานนะครับ
อันนี้ก็พื้นที่ไข่แดงสมุทรสาครที่มีโควิดสิบเก้า
ส่วนอุดรธานีเกิดความวุ่นวายครับ
เมื่อนายสุพศโพศีอายุ สี่สิบเก้า ปีเป็นชาวบ้าน
ถูกเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งหกควบคุมตัว
โดยนายสุพธให้การว่าคืนก่อนการเลือกตั้ง
กินเหล้าแล้วก็คิดมาจากบ้าน
บอกว่าเดี๋ยวมาถึงเข้าครูหา

เพราะไม่ชอบผู้สมัครคนใดเลย
จะมาใช้สิทธิ์นะแต่จะมาฉีกนะฮะ

ก็เลยฉีกบัตรเลือกตั้งทิ้งทันทีนะครับ
เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยได้นำตัวนายสุพศไปส่งตำรวจ
ดำเนินคดีในข้อหาทำบัตรเลือกตั้งชำรุดเสียหาย
ก็มีโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับ
แต่ถ้ามีเจตนาทำให้การเลือกตั้ง

จะมีโทษหนักเลยปรับหนึ่งแสนบาทจำคุก
เพิกถอนสิทธิ์การเลือกตั้งนะครับ
แล้วก็ถามว่าในส่วนของผู้สมัครนายกอบจ.
จากคณะก้าวหน้าที่สนับสนุนเนี่ย
คุณได้บ้างไหม
ส่งสมัคร สี่สิบสอง พื้นที่ ได้บ้างไหม ค่ะ

ทีนี้ครับนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้ากับ

เลขาธิการคณะก้าวหน้าจะตั้งโต๊ะแถลงในช่วงบ่ายวันนี้
ที่อาคารไทยสมิตรกรณีที่ส่งผู้สมัคร
แล้วไม่ได้รับการเลือกตั้งเลยทั้ง สี่สิบสอง จังหวัด

ใช่ เดี๋ยวรอติดตามช่วงบ่ายนี้ด้วยนะคะ